ในส่วนที่ผมสงสัยก็จริงว่า เอ๊ะคนไป ที่ร้านคาราบาวแดงด้วยกันทั้งหมดอะ
ปกติถ้าเพื่อนเกิดเรื่องมันก็ต้องโทรหาเพื่อนก่อนใช่ไหมฮะ
นี่ปรากฏว่านี่ไม่มีใครมาในที่เกิดเหตุวันนั้นเลย
พูดจริงมันสงสัย หลายขั้นตอนในการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับบางที คุณ
คุณอาสงสัยว่าจริงแล้วเนี่ยขั้นตอนมันเรียงลำดับแบบไหนใช่ไหมคะ
ทำไมตำรวจบอกให้ไปขอจากโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็บอกว่าให้กลับมาขอจากตำรวจก่อน
อันนี้ กลับไปกลับมามันก็มันก็ยิ่งช้าเข้าไปอีกใช่ไหมครับ
ที่บอกว่าสงสัยที่สุดคือเรื่องอะไรคะ?
เรื่องการให้ตรวจศพนะครับ
เพราะว่ารายการเอกสารที่จากทางโรงพักเขายื่นมาให้ตรวจนะครับ
มันเป็นเอกสารที่เขาเขียนมา ก็ครบหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ผมก็ได้อธิบายให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าหน้าตรงที่เขาชันสูตรศพนะครับว่า
อันนี้ก็ใส่กางเกงกลับด้านอะไรผมว่าจะตรวจตรงนู้นตรงนี้

เพราะใบที่ตำรวจแทงเรื่องมามันก็มีอยู่แล้ว

แต่กลับกลายเป็นที่หมอตรวจมาก็เหมือนที่ใบที่ผมส่งให้คุณจอมขวัญนะครับ
ผลมันออกมาเป็นมีแต่สาเหตุจากการตายนึกออกไหมครับ

ภายในอะไรทุกอย่างไม่มีการตรวจเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมจำคดีนี้ได้ใช่ไหมคะ
คดีที่ผู้ตายใส่กางเกงยีนขาสั้นกลับด้านนะคะ
จากด้านหลังมาอยู่ด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของสภาพรถเนี่ย
ทางครอบครัวของผู้ตายเนี่ยยังไม่เชื่อว่าจะเกิดอุ
ติเหตุถึงขนาดทำให้ผู้ตายเสียชีวิตได้
แต่น่าจะเสียชีวิตมาจากสาเหตุอื่นก่อน
แล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุเพื่ออำพลางคดีให้เป็นอุบัติเหตุนะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันทิ้งช่วงไปพอสมควร

แล้วก็ทิ้งช่วงไปพอสมควรจนถึงตอนนี้ล่าสุดนี้เนี่ยนะคะ
ทางทางตำรวจเนี่ยได้เรียกครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะไป ไปพบอีกครั้งหนึ่ง
ความคืบหน้าวันนี้เป็นอย่างไรสามารถที่จะปิดคดีเคลียร์ทุกประเด็นที่ครอบครัวเขา เคยสงสัยอยู่จำนวนมากแล้วหรือไม่
วันนี้ทางตำรวจจะให้สัมภาษณ์กับเราด้วยนะคะว่าตกลงล่าสุดแล้วเนี่ยผลต่างๆที่ออกมาหรือแม้กระทั่งการพูดกับครอบครัวจบแล้วหรือยัง
แต่ว่าท่านแรกที่จะคุยกับเราอยู่ต่างจังหวัดหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ท่านแรกที่จะคุยกับเราคือคุณหนูกันบุญน้อมคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่
วันนี้ทางตำรวจเรียกไป เรียกเรียกไปเพื่ออะไรคะเรียกไปสรุปคดีหรือเรียกไปทำอะไรคะ เรียกไปเรียกเรียกเรียกมา สอบสวนเพิ่มเติมนะคะ บอกว่าครอบครัวยัง
ประเด็นไหนบ้าง แล้วทีนี้แม่ก็เลยยิงไปตรงประเด็นอ่าคอ
พูดได้ใช่ไหมคะ คือคือคือประเด็นคือว่าที่คอหัก ได้ยังไง
ถ้าคอหักกรณีคุณแม่ก็สงสัยว่าถ้าคอหักปุ๊บเนี่ย
จากการการถ้าเกิดอุบัติเหตุโดยที่ไม่คาดเข็มขัดเนี่ย
คุณแม่ก็สงสัยว่าจากถ้าเกิดก่อจากกรณีอะไรก็แล้ว
แต่ที่อยู่ในรถที่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ
คุณแม่ก็จะยิงคำถามให้ท่านตำรวจทุกท่านที่มีเอ่อ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ให้ไปตรวจสอบให้หน่อยว่า
คอหักอะที่ไม่คาดเข็มขัดหน้าไม่เละไม่พังไม่อะไรสักอย่างเนี่ย
ก็คือว่าอยากให้สอบเข้าลึกให้หน่อยว่ามันมาจากสาเหตุอะไร
มากกว่านั้นหรือเปล่าหมายความว่าเชื่อมโยงกับสิ่งอื่น
อาจจะมีแนวร่วมที่ ทำให้น้องคอหัก อืม
ไม่ใช่เฉพาะรถอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้
คุณแม่ก็วันนี้ก็คืออ่าให้ทางตำรวจท่านอ่า
พิจารณาแล้วก็สอบสวนตรงนี้ให้เพิ่มเติมอะค่ะแล้วก็เอ่อ
ยิงไปตรงประเด็นที่ขาน้องที่ว่าขาน้องเป็นแผลด้านขวา
แล้วถ้าเกิดว่าเกิดจากการอุบัติเหตุแบบสดร้อน
แล้วทำไมเลือดไม่ไหลไม่ไหลแบบไม่ออกออกออก
มาในรถอะตรงที่รองเท้า อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ข้อศอกน้องแขนน้องไม่ได้หักแต่ว่าข้อศอกน้องถลอกหน่อยนึง
แล้วก็เสื้อแขนเสื้อน้องอะมีมีรอยเลือดอะ
จำนวนมากตรงตรงที่ตามภาพนะคะ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ากรณีที่ว่าแค่ถลอกตรงนั้นค่ะ
แล้วแขนเนี่ยเราก็แขนน้องเลือดมันต้องหยดลงข้างล่าง
แล้วทำไมมันต้องขึ้นไปข้างบนเสื้อจนจนรู้สึกว่า
เลือดมันมันเยอะผิดปกติจากที่แค่แขนถลอกอย่างนี้จ้ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คุณแม่ก็ยิงประเด็นไปอีกตรงที่บอกว่าอ่า
ถ้าตรวจสอบมาพบว่าที่ตามเบื้องต้นที่ที่คุณหมอพูดว่า
ตรงข้างในแตกฉีกขาดเลือดตกอะไรอย่างนี้
คุณแม่ก็อยากสอบถามว่าทำไมรอยแผลด้านนอก
รอยช้ำช้ำหรือโดนกระแทกอะไรทำไมไม่มีภายนอกเลย
ทำไมถึงขนาดว่าข้างในแตกหรือว่าเสียหาย
ในช่องท้องหรืออะไรอย่างนี้
แล้วทำไมมันไม่มีรอยช้ำรอยอะไรจากการกระแทกเลย
ทั้งทั้งที่ตามถ้าเกิดว่าขาบอกว่าเกิดจากการอุบัติเหตุ
แล้วทำไมขายังมีรอยยังมีรอยยังมีอะไรอยู่
แต่ว่าข้างในเนี่ยทำไมอกเนี่ยไม่มีเลย
แต่ข้างในบอบช้ำขนาดนั้นก็อยากจะทราบ
ก็อยากให้ท่านผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบตรงนี้
ให้ทางครอบครัวให้กระจ่างนะคะ
คุณแม่คะเท่าที่คุณแม่บอกมาสี่ห้าสี่ห้าจุดหลักเนี่ยนะคะ

ตั้งแต่เราคุยกันช่วงแรกค่อนข้างถี่เนี่ยนะคะ
จากตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ยตำรวจเรียกครอบครัวไปแล้วกี่ครั้งคะ

แล้วก่อนที่จะมาถึงวันนี้ที่เรียกไปเนี่ย
คุณแม่หรือว่าทางครอบครัวได้ไปหาคุณหมอที่ชนะสูตร
หรือว่าได้โทรไปถามตำรวจหรือ
หรือใครไหมที่จะอธิบายได้กระจ่างว่า
ตกลงแผลภายในภายนอกมาอธิบายได้ทุกจุดหรือเปล่า

ไม่ได้โทรติดต่อแต่ว่าแต่ว่าก็ไปหาคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่ตอนที่จะแต่ว่าท่านก็คือแบบว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็เลยบอกว่า
ท่านก็คือตรวจสอบมาคือแบบว่าท่านก็บอกว่า
ทางที่ตรวจที่แรกที่อุดรธานีค่ะ
คือว่าไปที่กรุงเทพนะคะแม่ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ทีนี้ท่านก็บอกว่าท่านไม่สามารถที่จะตรวจอะไรได้มาก
ไปกว่าที่ท่านบอกมาเบื้องต้นที่แม่พูดไปเบื้องต้น
เพราะว่าท่านบอกว่าโรงพยาบาลอุดร
อืม ฉีดยามาแล้วเลยทำให้การตรวจสอบทุกอย่างอะ
มันไม่มีผลมันไม่ได้ ผลก็คือว่าอืม
อย่างจะจะหาผลเลือดก็ไม่ได้
จะหาแบบอะไรอย่างนี้ที่เกี่ยวกับในตัวน้องสารเสริญทุกอย่าง
มันคือหาไม่ได้เพราะว่าเขาฉีดยา
แล้วทีนี้แม่ก็ทางครอบครัวก็เอกใจว่าฉีดยาทำไม
ในเมื่อแม่และครอบครัวทุกคนไม่ให้ฉีดเลย
เพราะว่าเราต้องการตรวจสอบ
เพราะว่าเราสงสัยประเด็นการตายของลูกเรา
เราต้องการความกระจ่างแล้วเราก็แนะนำบอกว่าไม่ให้ฉีด
คือให้ตรวจทุกอย่างที่เราบอกมา
แล้วก็ทีนี้ก็คือท่านไปฉีด
พออุดรฉีดเสร็จปุ๊บไปถึงโรงพยาบาลตรงนั้น
ทีนี้ที่หมอใหญ่ก็ที่หมอโรงพยาบาลตำรวจก็เลยเรียกกับพ่อกับแม่ไปไปพบ
แล้วก็เล่ารายละเอียดให้ฟังทำนองว่าแบบว่า
คือตรวจไม่พบนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เพราะว่าแล้วก็คุณแม่ก็ถามว่าเป็นเพราะอะไรถึงสวดไม่ได้
ก็บอกว่าเป็นเพราะฉีดสารฟอร์มาลีนมามาแล้ว
ก็เลยพยายามคือคือตรวจไม่ได้อะค่ะ
มันมีสารเคมีเข้าไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมความหมายคืออย่างนี้ป่ะคะ ใช่ใช่
ใช่แล้วมันจะตรงประเด็นนี้แม่ก็อยากจะถามผู้รู้ผู้เกี่ยวข้อง
บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่ฉีดสารแบบนี้เข้าไปแล้ว
จะทำให้ตรวจอะไรของน้องไม่ได้เลย

คุณแม่ยังไม่ได้เพราะว่าท่านก็บอกว่าทั้งใน
ดูจากผลอุดร อุดรว่าอุดรออกมายังไง มีผลอะไรยังไง
เราก็คือต้องตรงนี้แม่ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งทีให้ท่านสรุปอะค่ะ
คุณแม่ความหมายคือตอนนี้เอาอย่างนี้นะคะคือความหมายตอนนี้
เท่าที่คุณแม่เข้าใจเนี่ยคือแปลว่าตรวจซ้ำไม่ได้แล้ว
มีแต่ว่าถ้าเจอคุณหมอคุณหมอคนแรก
อาจจะอธิบายให้ฟังได้ว่าอะไรหมายความว่าอย่างไร
แต่ตรวจเพิ่มตรวจซ้ำไม่ได้แล้วถูกไหมคะ
แล้วคุณแม่ก็ยังไม่ได้คุยกับคุณหมอท่านแรกที่ผ่าให้ถูกไหมคะ

ท่านแรกที่ที่อุดรนี่ยังไม่ได้คุยเลย
เพราะว่าที่คุยอยู่ตอนนี้ก็คือว่า
ท่านที่กรุงเทพที่โรงพยาบาลกรุงเทพ

ทีนี้คุณแม่ขอกลับมาวันนี้ก่อนนะคะ
ที่ทางตำรวจท่านเรียกไปเพื่อที่จะสอบเพิ่มเติม

ครอบครัวยังมีประเด็นอะไรติดใจอีกบ้าง
ครอบครัวมีจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับตำรวจอีกไหม

คุณแม่ไปกับใครบ้างคะวันนี้ไป
ไปกับอาเกียงไปกับอาอาอานะจ๊ะ คุณอา

ก็คือนัดเข้ามาแล้วไปกับน้องสาว

เพื่อนร่วมงานที่ที่ปฐุมธานีแล้วก็พ่อน้ำหวานนะจ๊ะ

คุณแม่วันนี้ที่ไปใช้เวลาคุยนานแค่ไหนคะ
ก็นัดเก้าโมงครึ่งก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านตอนนี้จ้ะ

หลายชั่วโมงค่ะหลายชั่วโมง
แล้วทางตำรวจบอกอะไรเราเพิ่มไหมคะ?
ก็ท่านถามบอกว่าถึงไหนแล้ว
ท่านก็บอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
แต่ยังไม่ได้บอกแบบรายละเอียดให้ทางครอบครัวทราบ
เอ๊ะแล้วคุยกันตั้งหลายชั่วโมง
ให้มันสมบูรณ์ก่อนหรือจะต้องสอบเพิ่ม
คนที่แม่พูดไปว่าให้ไปเสิร์ฟ
สอบคนนั้นนะคนนี้นะอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้
ท่านก็คือจะไปสอบให้เพิ่มเติม
ค่ะท่านบอกไหมคะว่าที่รอน่ะรออะไรบ้าง

ก็ไม่ได้ถามนะคะว่าท่านรออะไรบ้าง
แต่แค่เขาถามว่าถึงไหนแล้ว
ก็คือว่าพยายามคือถามท่านว่าเอ่อ
ก็อยากให้เห็นใจทางครอบครัวคือว่ามันนาน
และอีกอย่างหนึ่งแม่ก็ไม่มีงานทำอะไรอย่างนี้คือ
แม่ก็บอกว่าเร่งให้หน่อย
คือพยายามแบบว่าให้ขอเร่งเวลาให้หน่อยอะไรอย่างนี้
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็ได้มาเยอะแล้ว
แต่ว่าก็ยังไม่เปิดเผยก็รอจากอ่า
เนี่ยญาติญาติผู้เสียหายคือ
แม่กับพ่อเนี่ยก็คือมาให้ปากคำเพิ่มเติมหน่อย
ว่าสงสัยตรงไหนอีกประเด็นตรงไหน
ที่จะให้เราตรวจสอบเพิ่มอย่างนี้ค่ะ คือ
คือมีความคืบหน้าแต่ยังไม่บอกอย่างนี้ใช่ไหม?

เพราะว่าพูดบอกว่าจะได้มาเยอะแล้ว
แต่ยังไม่ได้บอกทางครอบครัวนะว่าถึงไหนถึงอะไรมั่ง
แล้วทางตำรวจบอกไหมคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ที่เว้นช่วงเราไม่ได้ตามข่าวกันไปเนี่ยนะคะ
ท่านทางตำรวจเนี่ยได้เรียกใครมาสอบเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ
ก็ถามนะก็แม่ก็ถามว่าได้สอบ
ใครเพิ่มเติมหรือยังอะไรเพิ่มเติมหรือยัง
ท่านก็พูดแค่ว่าสอบก็พูดแค่นี้จ้ะ
คุยกันตั้งหลายชั่วโมงทำไมไม่ค่อยรู้อะไรเพิ่มเลยล่ะแม่
ก็ได้แต่ สอบแต่เรื่องเก่าก็คือ ค่ะ ค่ะ
เรื่องคาใจก็คือเรื่องเก่าก็คือถามประเด็นเก่าตอบประเด็นเก่า
พูดประเด็นเก่าคือว่าก็แทงไปตรงประเด็นเก่า
แล้วทีนี้ก็แม่ก็มาวันนี้ก็คือเพิ่มเติมให้ตำรวจคือ
ประเด็นที่ที่แม่พูดไปสองสามประเด็นที่ว่าตรงหน้าอกน้องอะ
ตรงคอหักตรงแผลข้อศอก แล้วก็หน้าอกที่มีรอยช้ำด้านใน
แล้วก็ขาแบบว่าถ้ามีเกิดจากการกระแทกจริงหรืออะไรจริง
อุบัติเหตุแบบกระทันหันแบบนั้นสดร้อนมันก็คงจะมีเลือดไหลออก
อยู่ตรงตรงรถมั่งอะไรมั่งแต่แต่มันไม่มีอะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากให้ท่านคือแบบว่าช่วยเร่งตรงนี้ให้หน่อย
เพราะว่าทางครอบครัวร้อนใจก็อยากจะอยากทราบ
ก็คือที่สุดแล้วตรงนี้ก็คือว่าท่านก็รับรองว่า
ท่านจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็คือทำให้โปร่งใสที่สุด
ให้ดีนี่นี่คือการที่ท่านรับรองกับครอบครัวค่ะ
ค่ะซึ่งทางตำรวจได้บอกทางครอบครัวไว้ไหมคะคุณแม่ว่า
สักเดือนหน้าหรือปลายเดือนนี้หรือถ้ามีบอกกรอบเวลาไว้ไหมคะ

แต่อันนี้ก็พูดอยู่นะก็ถามว่าอีกนานไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ถามอยู่
ท่านก็บอกว่าประมาณก็คงไม่นาน
เดี๋ยวรอดูเพราะว่าตอนนี้กำลังสอบได้มากแล้ว
เก็บรายละเอียดได้มากแล้วแต่ว่าก็อยากให้ทางครอบครัวมา
ให้ข้อความเพิ่มเติมว่าสงสัยอะไรมั่งอะไรมั่ง
แล้วก็มีหลักฐานอะไรที่จะมาเพิ่มเติมอีกไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณแม่ในระหว่างนี้ที่เราไม่ได้คุยกันมาระยะหนึ่ง
คือมันมีข้อมูลจากคนในหมู่บ้าน
เพื่อนน้องคนในโซเชียลมีเดีย
ส่งหลักฐานคนที่รู้ที่เห็นในวันเกิดเหตุเนี่ย
มีคนส่งอะไรมาให้เพิ่มไหมคะ?
ที่ส่งมาเนี่ยส่งมานี่บางทีก็หลานสาวก็มีอยู่
คนหนึ่งก็บอกว่านี่มันจะมีผู้ชายในกลุ่ม
คนนึงนะเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลกับแม่

แล้วทีนี้เขาก็ส่งรูปคนนั้นมา
แต่แม่ยังไม่ได้คุยกับเขาว่าเขาเป็นใคร
เพราะว่าแม่ไม่รู้ว่าเด็กหนุ่มในกลุ่มตรงนั้นน่ะ

แต่ว่าตอนนี้เอารูปเข้ามาด้วยอยู่เพราะว่า
เพราะว่าเขาบอกว่าหลานสาวน่ะบอกว่าคนนี้อาจจะคุยด้วย
เพราะว่าเขาจะให้ข้อมูลเพราะเขาอยู่ในนั้น
แต่ไม่รู้ว่าอ่าตอนเนี้ยเนี่ยมาถึงบ้านแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้เจอหลานสาวเลยก็ยังไม่ได้ไปสอบถามหลานสาวดู
ค่ะคุณแม่ทางตำรวจบอกไหมคะ
ว่าผู้ต้องหาที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาไปเนี่ย
ยังเจออยู่นะเขาไม่ได้ไปไหนตำรวจคอยดูอยู่บอกไหมคะ
ไม่ได้บอกค่ะวันนี้ก็คือแต่พูดแต่เรื่อง
พูดแต่เรื่อง แม่เพิ่มเติม ลักษณะการเสียชีวิตใช่ไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพูดได้ไหมแต่ว่าเราเราไม่ได้กล่าวหาเขานะ
แต่ว่าพูดถึงว่าเราพูดที่เราได้ยินมา

ได้ยินคนในหมู่บ้านพูดอะไรอะไรไหมอะไรอย่างนี้แม่พูดได้ใช่ไหม
เอางี้คุณแม่พูดโดยที่ยังไม่เอ่ยชื่อคน
ไม่ทราบว่าคุณแม่จะพูดอะไรนะคะ
คือมีบางคนเขาก็บอกเรามาว่า
คดีนี้มันซับซ้อนนะมันไม่มันไม่ได้มีนายเอ็มคนเดียว
แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครอบแล้วก็บอกว่าในเอ็มเนี่ยเป็น เยือนกระต่ายขาเดียว
คือรับคนเดียวแต่มีคนมาจ่ายให้เอ็มสามหมื่นสามล้าน
แต่ว่าตรงนี้ไม่รู้จริงไม่จริงก็คือว่ามีคนเล่าให้เราฟัง

แล้วคนที่เล่าคนที่เล่าให้คุณแม่ฟังเนี่ยค่ะเป็นคนที่คุณแม่รู้
ญาติที่บ้านฟังแล้วก็มีอีกคนนึง
เขาบอกว่าตอนจุดเกิดเหตุปุ๊บตอนรถชน
เขาบอกว่าเขาออกเดินมาดูตรงประตูบ้านเขาอยู่ตรงข้าม
เขามาเล่ากับพี่สาวกับคนที่ร้านค้าฟังว่าเขาเห็น
เขา เห็นตอนที่ชนแล้วก็บ้านเขาเนี่ยหลังคาเนี่ยแบบว่าบ้านนอกอะ อืม
มันแบบว่าไหวพูดอย่างนี้นะ
แต่ว่าทีนี้เขาก็เลยเดินออกมาดู
เขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายสามคนยืนอยู่ตรงรถสีดำที่เกิดเหตุเนี่ยสามคน
นี่เขาก็บอกทางครอบครัวไปนะ

พี่สาวที่ที่อยู่บ้านน้ำมะเฟืองนี่แหละ
พี่สาวก็โทรไปบอกทีนี้ก็ให้เขา

แล้วก็จะมีเด็กหนุ่มคนนึงอะให้ข้อความให้ให้ให้
จะมาเล่าให้แม่ฟังแต่ตอนนี้แม่มาถึงบ้านแล้ว

คุณแม่เอาอย่างนี้นะถามแบบกลางก่อนนะคะ
คือคนที่มาบอกแต่ละคนเนี่ยเอาคนแรกก่อน
ที่บอกว่ามีการจ่ายเงินสามล้านอะไรเนี่ยนะ
คือคนที่มาบอกแบบนี้เนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วไหมคะ
เขารู้จักกับทางครอบครัวเอ็มค่ะ
แล้วเขารู้จักกับทางครอบครัวคุณแม่อยู่แล้วไหมคะ
รู้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้สนิทกันมาก
แต่ว่าเขามามองดูภาพน้องหวานแล้วเขาบอกว่าเขาสงสาร
เขาสงสารเขาก็เลยพูดกระซิบให้ให้ญาติฟัง
แล้วญาติคนนั้นก็โทรมาบอกแม่อีกทีหนึ่ง
เพราะแม่แม่จะอยู่ปฐุมนะแม่จะไม่มาบ้านเราเลย
ตั้งแต่น้องเกิดเหตุคือแม่จะไม่มาเลย
ที่บ้านน้ำมะเฟืองนี่แม่ไม่มาเลยแม้แต่แต่วันเดียว
แต่แม่ก็จะได้รับข่าวแต่ว่าทางญาติโทรไปบอกว่า
คนนู้นพูดอย่างนี้คนนู้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้
ก็คือแค่เก็บข้อมูลเอาไว้
แต่เราก็ยังไม่ได้ไปเปิดเผยยังไม่ได้พูดที่ไหน
แต่ว่าในเมื่อคุณจอมขวัญถามมาว่า
ได้ข่าวทางบ้านทางอะไรมีใครบอกอะไรไหม
คุณแม่ก็เลยขออนุญาตตอบตอบนะถ้าไม่ถ้าทีนี้

เอางี้คือนี่เป็นเรื่องที่ฟังมาแต่จะใช่หรือไม่มีน้ำหนักแค่ไหน
อันนี้มันคือมันต้องสอบกันต่อทีนี้ถามคุณแม่รายละเอียดนะคะ
กรณีคนที่เขามาบอกเรื่องสามล้านเขาถ้าผิดบอกนะคะ
เขาพยายามจะบอกว่าจ่ายสามล้านเพื่อเขาเรียกอะไร
เพื่ออะไรเพื่อเพื่อให้เอ็มพ้นผิดอย่างนี้เหรอ?
เพื่อให้เอ็มยืนกระต่ายขาเดียวคนเดียวแบบรับผิดคนเดียว
คือกำลังจะบอกว่ากำลังจะบอกว่า
คือเรื่องนี้น่าจะมีคนทำร้ายน้องเนี่ยมากกว่าแค่คนชื่อเอ็ม
ทีนี้ส่วนคนที่ร่วมทำร้ายเนี่ยมาจ่ายสามล้านให้เอ็ม
เพื่อให้เอ็มเนี่ยยืนยันว่าตัวเองทำคนเดียวแล้วก็เป็นอุบัติเหตุถูกไหมคะ

แต่ทีนี้ก็เดี๋ยวสรุปให้อย่างนี้คือแต่นี่คือแค่สิ่งที่ฟังมา
ฟังได้หรือไม่ ฟังได้หรือไม่อันนี้อยู่ที่ตำรวจด้วย ฟังมาค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือว่าคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าเจอผู้ชายสามคนยืนข้างรถสีดำ
เขาออกมาหลังจากที่เกิดเหตุทันทีเลยเหรอคะ
คือมาแล้วแบบ ได้ยินปุ๊บแล้วออกมาปั๊บเหรอ เขาบอกว่า ฟังเขาบอกว่าทันที
คือว่าเขาชนปั้งอย่างนี้เขาก็เปิดประตูเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงชน
แล้วก็มันแบบแบบแบบเขาเรียกภาษาอะไรบ้านนอกคือเสนียนเสนียนแบบว่าบ้านอะอิงไหวอะไรอย่างเงี้ย
มันสะเทือนเลยมันสะเทือนแม่นบ่อแม่มันสะเทือนใช่ไหม
สะเทือน เสนียนเสนียนไปจังเสียภาษาอีสานบ้านเรา
มานี้เนอะอ่าทีนี้ แล้วเขาก็เลยออกมาดู
คือแน่ใจไหมว่าไม่ใช่คนที่เขามาดูเหตุการณ์มามุงเหตุการณ์เหมือนกันเดี๋ยวจะกลายเป็นสงสัยผิดคนนะคะ
อันนี้อันนี้เราเราสงสัยแต่ว่าเราไม่ได้เอ่ยว่าใครแต่ว่าคนที่เขาพูดอะ
คือว่าเขาไปเล่าเขาเห็นอย่างนี้คือว่าพี่สาวอะพี่สาวกับพี่เขยน่ะ
คือฟังไงแล้วก็คือบอกว่าพี่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริง
เรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าเรื่องที่จะมาพูดง่ายถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็น
หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่อะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะต้องไม่พูด
เพราะว่าเรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเขาจะต้องไม่พูดแต่ณถึงวันนี้
คนที่เขาพูดให้พี่สาวฟังน่ะเขาจะยอมรับหรือไม่รับเราไม่รู้
ก็คือว่าคือแม่แค่ฟังมาจากพี่สาวที่เล่าให้ฟังว่ามีคนมาบอกว่าไม่มีอยู่สามคน
ที่ยืนอยู่รถแค่นั้นเองแต่ว่าที่จริงแล้วแม่จะอยู่ปฐุม
จะได้ยินข่าวสารจากทางบ้านจริงไม่จริงก็คือวันนี้ก็คือให้ท่านตำรวจ
ที่มีเกี่ยวข้องคดีนี้ก็คือบอกท่านไปแล้วตรงนี้ว่าให้ช่วยดูให้หน่อย
กำลังจะถามเหมือนกันว่าที่คุณแม่เล่าให้เราฟังเนี่ยคือได้บอกตำรวจวันนี้ไปก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
บอกตำรวจเลยก็บอกว่าให้ไปสอบให้หน่อยก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เห็นหรือบอกว่าเขาปฏิเสธที่เวลาตำรวจไปถามก็อยากจะถามเขาเหมือนกันว่าแล้วเขาพูดแบบนี้
เขาพูดมาทำไมเขาพูดมาบอกครอบครัวนี่เขาพูดทำไม
แล้วคนที่ใช่แล้วก็คนที่บอกว่าแม่เอ็มรับสามล้านแล้วเขาจะมาพูดทำไม
ในเมื่อเขาถ้าเขาไม่เห็นถ้าเขาไม่ได้ยินว่าทางนั้นพูดจริงแล้วเขาจะมาพูดทำไมเพราะเรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
เข้าใจค่ะแม่จ๋าอย่างนี้เดี๋ยวทางรายการนัดทางตำรวจนะคะเราจะถามจากทางตำรวจอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราคุยกับคุณอาเกรียงศักดิ์นั่นแหละเพราะว่าคุณคุณอาเกรียงศักดิ์อยู่ใกล้กว่าคุณแม่ใช่ไหมเวลาตามคดี
จะละเอียดกว่าด้วยเนาะช่วยกันเพิ่มเติมแม่ค่ะเบื้องต้นตอนนี้ขอบคุณนะคะ
คะคุณแม่ขอฝากตัดไปหรือยังคะเนี่ย ยังอยู่จ้าว่าไงคะ
ที่เกี่ยวข้องที่แบบว่ารู้รู้เรื่องรถเรื่องอุบัติเหตุแบบนี้
ว่ามันจะไปลักษณะไหนจะอะไรอย่างนี้
ก็คือวอนท่านให้ความรู้ทางครอบครัวหน่อย

ถ้าเกิดว่าบางทีครอบครัวอาจจะแบบว่ามีข้อกังขาเยอะ

บางทีก็คือไม่ได้ความกระจ่างทางครอบครัวก็ยัง อึดอัด ใจอยู่ อยาก ได้คำ ตอบ
ถ้าเกิดว่าวอนทุกท่านที่มีความรู้
เรื่องรถเรื่องคันกับชนกระแทกอะไรอย่างนี้

ก็คือยินดีทางครอบครัวขอบพระคุณมากเลย
ก็คืออยากให้ท่านแนะนำออกมาพูดให้หน่อย
ออกมามาช่วยแบบว่าตรงนี้ให้หน่อย

มันเป็นยังไงฝากคุณจอมขวัญด้วยนะคะ
ค่ะคุณแม่ยังไงเข้าใจเข้าใจที่เราตั้งคำถามขึ้นมา
คือเราอยากได้คำตอบเนาะเข้าใจค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับรองผู้บังคับการหนองบัวลำพูนะคะ
ท่านก็จะอธิบายว่าในมือตำรวจตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นมา
หรือแม้กระทั่งข้อสงสัยบางอย่างเนี่ยอะไรบ้างที่ตอบได้แล้วสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ

สวัสดีครับผมตำแหน่งรองผู้บังคับการครับผม
รองผู้บังคับการตำรวจภูทร

วันนี้วันนี้ที่คุณแม่เขาเล่ามาเอาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

คือเหมือนจะเน้นไปที่บาดแผลทั้งภายในภายนอก

คือตอนนี้มันอธิบายอะไรได้บ้างคะผู้การท่านรองคะขออภัยค่ะ

ที่น้องน้ำหวานประสบเหตุเสียชีวิตในครั้งนี้
นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ทุกฝ่ายที่ได้ตั้งข้อสังเกตข้อสักถาม
ให้ปรากฏให้เพิ่มความเป็นธรรม แก่คู่กรณีนะครับอันนี้ ที่วันนี้นะครับทางผมได้สั่งการให้ลูกน้องพยายามติด ค่ะ
ต่อเชิญคุณพ่อคุณแม่มาสอบปากคำนะครับ สองสามครั้งก็เพิ่งมาวันนี้นะครับ ก็เลยเพิ่งทำการสอบปากคำในวันนี้ ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีหลักฐานปรากฏในสำนวน นะครับจะเป็นรายงานชนสูตรพลิกศพ
ทางเทคโนโลยีการตรวจพิสูจน์ของพิสูจน์หลักฐานรวมทั้งคำ
ให้การนะครับคราวนี้พอมาเสร็จปั๊บพอเรามานั่ง
นั่งทำงานนะครับ วันนี้เนื่องจากว่า พอได้รับรายงานผลการตรวจชันสูตรพลิกศพจากนิติเวช
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหา เราดูรายละเอียดของรายงานชนสูตรพลิกศพ
และเราจะทำการสอบสวนในทุกประเด็น ที่ว่ามันเกี่ยวข้องทำอย่างไรมันจึงจะเกิดมาว่า
เป็นเรื่องของข่มขืนกระทำชำเลาไหม เป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชน
หรือเสียชีวิตจากการฆาตกรรมและมาอำพางนะครับซึ่งพอเราได้เชิญคุณพ่อคุณแม่มา
เราก็สอบนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ เราก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ร่วมตั้งข้อสงสัยด้วย
เพื่อเราจะได้ทำการตรวจสอบให้ได้ครบทุกประเด็น
รองคะเอาเท่าที่ท่านบอกได้ตอนนี้ก็ได้นะคะรายงานชนสูตร
ที่ได้มาปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะคือบอกบอกทั้งหมดที่คุณแม่เขาตั้งประเด็นไว้ไหมคะ
เช่นคอหักแผลทางขาขวา ข้อศอกกับรอยเปื้อนที่รอยเปื้อนเลือดที่เสื้อ
คืออันนี้มันมีคำอธิบายทั้งหมดในชนะสูตรไหมคะท่าน

เป็นเรื่องว่าเหตุตายกระดูกสันหลังส่วนคอหัก ค่ะ
ฐานไขสันหลังส่วนคอได้รับบาดเจ็บ
ร่วมกับสูญเสียโลหิตในช่องอก
จากการฟกช้ำของเนื้อปอด
ไม่พบสารพันธุกรรมของบุคคลอื่นจากเล็บมือขวาซ้ายของศพ
สิ่งนี้ เราจะต้องทำการสอบสวนแพทย์ยืนยันอีกทีหนึ่ง
เพราะอ่านแล้วเราจะต้องให้ท่านสันนิษฐาน
รวมทั้งจะต้องสอบสวนเจ้าหน้าที่จากพิสูจน์หลักฐานด้วย
ว่ามีความน่าเชื่อถือด้วยหลักฐานอะไร
ว่าเสียเหตุเสียชีวิตจากเหตุอะไร
ซึ่งทางพิสูจน์หลักฐานนัดหมายว่าจะส่งรายงานการตรวจ
พิสูจน์ของกลางทั้งหมด ประมาณวันที่สิบหกกันยา นะครับ
แล้วก็ผมได้เร่งรัดแล้วว่าจะต้องไปทำการสอบแพทย์
ประกอบรายงานชนสูตรพลิกศพให้ชัดเจน
เพราะว่าถ้าเกิดบอกเหตุการณ์ตามมาอย่างนี้
เราก็ยังไม่สามารถจะ ตัดสินได้ว่าเป็นความเป็นเหตุตายจากเรื่องอะไรครับ
ถึงแม้ว่าคือทางแพทย์บอกได้แค่ว่าในร่างกายมันเกิดอะไร
ภาวะอย่างไรที่พบที่เห็นเป็นอย่างไร
แต่ว่า เราต้องไปสอบแพทย์ยืนยันว่าแผลนี้มันเกิดจากอะไร
แผนนี้เป็นอย่างที่คุณพ่อคุณแม่สงสัยไหมครับ
ซึ่งอันนี้คือทางตำรวจจะเป็นคนไปสอบแพทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะต้องไปสอบแพทย์ประกอบอีกทีครับ
เพื่อให้มันกระจ่างขึ้นชัดเจนชัดขึ้นครับ
คือถ้าเอาตามที่คุณแม่สงสัยเนี่ยมันจะมันจะมีกระจุกเรื่องของสภาพของศพน้องเนี่ยอยู่เยอะนะคะซึ่งอันนี้
สอบเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ยืนยันครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะท่านตกลงแล้วเนี่ยตำรวจสงสัยคนเพิ่มไหมคะ
หรือยังสงสัยผู้ชายที่ชื่อเอ็มเพียงคนเดียวคะ
ครับก็เนี่ยครับก็เมื่อสักครู่ผมก็ได้ฟังช่วงต้นของของของรายการนะครับว่าก็
เราที่เราใส่ใจมากจริงก็คือ

รวมทั้งเช่นมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

สำนวนจะมีความเห็นได้จะต้องปรากฏในสำนวนเท่านั้น
จะไม่อยู่นอกสำนวนนะครับ
ทางนี้เราผมเพิ่งลูกน้องผมก็เพิ่งกับผม
เพิ่งได้รับรู้ว่ายังมีคนอื่นที่พอจะรู้เห็นเหตุการณ์อีกนะครับ

ก็ไม่มีผู้ใดเข้ามานะครับ
ถ้ามีข้อมูลขอให้ส่งมาโดยตรงที่ผมเลยก็ได้ครับ นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ ค่ะให้เลยเหรอคะ ได้ได้ค่ะ ศูนย์แปด
โอ้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ สี่ สอง สี่ สอง นะคะ ครับ

ท่านท่านรองดิฉันถามแบบนี้อีกอย่างหนึ่งค่ะ
เหนือจากเรื่องผู้ต้องสงสัยแล้วเนี่ย

มีการสอบคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางรถยนต์
อุบัติเหตุทางรถยนต์สภาพรถยนต์

เราจะต้องได้รับผลการตรวจพิสูจน์ก่อนครับ

อันนี้ผลการตรวจจะได้ประมาณวันที่สิบหกกันยานี้ครับ

ลักษณะการเกิดอุบัติเหตุเองใช่ไหมคะ

เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจครับ

ไม่ต้องมีแบบคนที่อยู่ในวงการรถ

คนในวงการเราได้ไปสอบถามกับทาง บริษัทโตโยต้าของหนองบัวลำพูแล้วนะครับ

ว่ามันเกิดปัญหามาคือว่า
ทางเราผู้บัญชาได้ใส่ใจกับเรื่องนี้
ก็เลยมานั่งดูว่าจะเป็นอุบัติเหตุ
รถชนไหมก็ต้องดูความเร็วของรถนะครับ

ตอนแรกเราก็ตั้งว่าเราจะพิสูจน์ทราบความเร็วของรถได้

และเปรียบเทียบระยะทางเส้นทางระยะเวลานะครับ

มันก็ไม่ไม่ได้นะครับ
ครับแล้วก็มาสุดท้ายเราก็เลยไปไปคุยกับทางของโตโยต้า
โตโยต้าบอกว่ามีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ

แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีปัญหาว่า

มันต้องใช้แบตเตอรี่เลี้ยงไฟเลี้ยงพลังงานไฟ

ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบความเร็วของรถนั้นได้ครับ
แล้วก็ในส่วนของของสภาพการชนของรถนะครับ
ที่บอกผมก็ได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทโตโยต้าแล้วบอกว่า
ความเร็วขั้นต่ำสุดที่จะทำให้ถุงลมนิรภัยทำงาน
ก็คือประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
พยายามทำทุกทางครับเพื่อให้ได้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับ

ท่านรองเอาแบบนี้ค่ะเนื่องจากเวลาเราจำกัด
แต่ว่าประมาณกลางเดือนนี้น่าจะมีความคืบหน้า
และถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยตรวจสอบกลับไปที่ท่านรองอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ

ท่านรองยังไงขอบพระคุณท่านตอนนี้ก่อนนะคะ

ครับสวัสดีครับค่ะโอ้

แต่เอาล่ะเข้าใจว่าทางครอบครัวรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันก็ระยะหนึ่งแล้ว

หรือว่าเป็นอย่างที่เขาสงสัยว่าโดนฆ่านะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอีกหนึ่งท่านคุณอาเกรียงศักดิ์
คุณอาเกียงศักดิ์น่าจะได้ฟังตำรวจอยู่แล้วด้วยนะคะ
วันนี้ก็ไปฟังเองมาแล้วด้วยคุณอาเกลียงศักดิ์อยู่ใกล้กว่าคุณแม่ด้วย
คุณอาเกรียงศักดิ์ยังสงสัยอะไรสักครู่ค่ะ
คุณอาเกรียงศักดิ์สำรานนะคะอาของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณอากับคุณพ่อของผู้ตายเนี่ยยังไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมในเรื่องของคดีนี้ด้วยนะคะ

ตอนแรกเราคุยกับคุณแม่คุณแม่เล่าให้ฟังเยอะเหมือนกันนะ
ว่าไปบอกตำรวจว่าสงสัยอะไรแล้วมีใครมาบอกเพิ่ม
เมื่อสักครู่นี้ตำรวจก็บอกว่าอย่างน้อยกลางเดือนกันยายน
ก็น่าจะได้ความคืบหน้าของคดี

คุณอาตัวคุณอาเองยังคาใจเรื่องอะไรคะ
ตอนนี้ที่ติดใจ เรื่องเรื่องเกี่ยวกับไอ้แพทย์ที่ฉีดฟอร์มาลีนไอ้เข้าตัวน้ำหวานนะครับ
ตอนที่ส่งส่งศพไปตรวจที่อุดรครับ

เพราะว่าตอนเริ่มแรกคือที่ส่งไปก็ได้บอกกับพนักงานที่อยู่โรงพยาบาลอุดรนะครับ
ว่าตัวนี้คือขอตรวจขอตรวจมันก็มีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ที่ทางตำรวจเขาส่งมา
แต่พอพอตรวจจริงเข้าแล้ว
แพทย์ได้ตรวจมีแต่แทงเรื่องเหตุการณ์เบื้องต้นนะครับ

แต่ในส่วนนั้นมันก็ไม่สำคัญ
แต่ส่วนที่สำคัญก็คือที่ย้ำนักย้ำหนาคือ
ไม่ให้ฉีดฟอร์มาลีนเพื่อจะไปตรวจโรงพยาบาลตำรวจต่อไปนะครับ

แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งเป็นข่าวแล้วจนกระทั่งเราคุยกัน
แล้วก็จนถึงวันนี้เนี่ยระหว่างนี้เนี่ยคุณอาได้ไปได้ติดต่อโทรไปถาม

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมสื่อสารกันแล้วถึงกลายเป็นแบบนี้
ตัวนี้ตัวนี้เขาบอกว่าทางคุณหมอสั่งนะครับ
แต่ผมก็ไม่ได้สอบถามทางคุณหมอว่า
ทำไมถึงสั่งให้ฉีดฟอร์มาลีนให้ทางศพญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
หรือจะเหมือนมันจะเป็นวิธีการทางการแพทย์หรือเปล่า

ทีนี้คือที่เราค่อนข้างคลางแคลง
เพราะว่ามันทำให้การตรวจน้องเนี่ยทำไม่ได้แล้วถูกไหมคะ

แล้วนอกเหนือจากเรื่องของประเด็นนี้กับทางโรงพยาบาลมีอะไรอีกบ้าง
ก็ในส่วนที่ว่าตำรวจส่งสำนวนเกี่ยวกับให้ตรวจในส่วนไหนเพิ่ม
แต่ทางแพทย์ทางหมอที่ตรวจครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจหรือเปล่าที่ว่าตำรวจส่งมาเพื่อให้ตรวจอะไรบ้าง
ผมก็เลยมีส่วนหนึ่งขอตรวจรอบสอง
คือเขาบอกว่าในส่วนนั้นพูดง่ายก็คือเขาไม่ได้ตรวจนะครับ
พวกเกี่ยวกับอวัยวะภายในหรือเกี่ยวกับพวกในกระเพาะหรือพวกเลือดเป็นต้นนะครับ
ตรวจรอบสองใช่ไหมคะที่โรงพยาบาลไหนคะ
โรงพยาบาลศูนย์อุดรครับ
คุณอาจำได้ไหมคุณอาเคยคุยกับเราไว้
คุณอาบอกว่าคือมันมีมันมีเอกสารไปจากทางโรงพักใช่ไหมคะ?

เหมือนกับเป็นการร้องขอจากทางญาติถูกไหมคะ?
ให้มีการตรวจเรื่องของการถูกกระทำชำลาวเรื่องของการข่มขืนถูกไหมคะ
ครับนั่นน่ะคือเรื่องของตำรวจเขาแทงเรื่องเข้าไปอยู่แล้วครับ อ่า
คือคุณอากำลังจะบอกว่าเอางี้ตอนนี้ที่คุณอาคุยเนี่ยคือหัวข้อเรื่องของทางการแพทย์
ว่าบอกไม่ให้ฉีดฟอร์มาลีนทำไมฉีดบอกให้ตรวจซ้ำทำไมไม่ได้ตรวจ
บอกให้ตรวจเพื่อ ตรวจตรวจซ้ำมันเขาตรวจให้อยู่ครับตรวจแค่สองกรณีเองครับ
แต่ว่าในในส่วนที่จริง ทางตำรวจได้แทงเรื่องไปหมดที่จริงมันต้องตรวจให้หมดนะครับ ไม่ได้ตรวจตามที่ตำรวจทำเรื่องไปให้โดยเฉพาะเรื่องของเอ่อ เรื่องของการข่มขืนใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ก็ยังไม่ได้คำตอบจนถึงวันนี้ว่าทำไม
เขาก็วันนั้นเขาก็มีเก็บตัวอย่างส่งตรวจเพิ่มนะครับ
จุดก็คือในในอวัยวะกับ ในกระเพาะนะครับ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวในส่วนนั้นเขาฉีดฟอร์มาลีนก่อนค่อยมาเก็บไปหรือเปล่า
เพราะว่าไอ้ตัวนั้นผลออกมาก่อนแล้วไงครับ
ว่าสาเหตุจากการตายเกิดจากเอ่อ

คุณอา คุณอาค่ะพอจะเข้าใจแล้วคือกรอบเนี่ยยังเป็นกรอบเดิมอยู่
เมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณแม่จริงแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่องเดิมที่ครอบครัวสงสัย
เช่นเดียวกันกับที่คุณอาบอกคือก็เป็นเรื่องเดิมที่คุณอายังสงสัยตั้งแต่คราวก่อนใช่ไหมคะ

ทีนี้เอาอย่างนี้อย่างน้อยกลางเดือนนี้อาจจะมีความคืบหน้าที่กระจ่างกว่านี้ขอหนึ่งนาทีสุดท้ายทำไมถึงต้องไปร้องศูนย์ดำรงธรรมวันนี้คะ
เรายังไงมันอ่ายังไง
ที่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมก็มี เจ้าหน้าที่ในส่วนหนึ่งเขาแนะนำนะครับว่า ในในส่วนนี้คือจุดจุดเริ่มต้นที่แท้จริง ค่ะ
หมายถึงว่าหลังจากที่ว่าคิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
คือเป็นจุดเริ่มต้นก็ต้องไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม ของอำเภอนั้นๆไปร้อง อืม
แล้วพอเรื่องยังไม่คืบหน้าหรืออะไรต่อ
เขาก็จะส่งไปทางศูนย์ดำรงธรรมของตัวจังหวัดหนองบัวลำพูอีกทีหนึ่งครับผม อืม
คุณอาขอสุดท้ายสั้นๆนะคะคือจนถึงณตอนนี้ครอบครัวก็ยังคาใจว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่ามองมองดูถ้าถ้าเป็นอุบัติเหตุจริงนะครับ
รถกระแทกในส่วนที่หน้าอกหรือ รอยช้ำต่างมันน่าจะเกิดขึ้น
เข้าใจค่ะ ค่ะ คุณอาขา ถ้าสังเกตจริงๆนะครับ กับไอ้ตรงส่วน
นิดเดียวคุณอาจ๋าขอแทรกนิดเดียวคือเนื่องจากเวลาหมด
แต่กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวกลางเดือนเราน่าจะได้ตามข่าวนี้กันอีกครั้ง

ครับผม นะคะคุณอาเดี๋ยวยังไงเราโทรหาทางครอบครัวเรื่อยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณ ขอบพระคุณคุณอานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออภัยจริงค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมตามข่าวอื่นได้วันนี้ก็ยังมีอีกหลายข่าวนะคะ
ที่คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรอเล่าให้ฟังอย่างละเอียดอยู่
ส่วนข่าวนี้กลางเดือนคาดว่าน่าจะมีความคืบหน้า
หมดเวลาของเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ